สมาร์ทซักผ้าสูตรเข้มข้นสะอาดหอมขจัดคราบฝังแน่นลดกลิ่น

ให้เยอะ อยู่นะ คะคุณให้ เยอะ อยู่นะ

เมย์ดีจริงวันนี้วันศุกร์

ฝนตกหนักมาก บนทางด่วน

รู้อย่างนี้ทำไมถึงไม่รีบมา

หนูไปถ่ายรายการมาก่อนอันนี้ออกมาสี่โมงครึ่ง

พอดีเป๊ะเลย นะคะ ซึ่งพี่หนุ่มก็เพิ่งโทรมาว่าติดอยู่ที่ที่หน้าตึกช้างสองชั่วโมง
ติดหนักจริง ไปไหนไม่ได้เลย เอ๊ะแล้วทำไมฉันทันตลอดเวลานี้ฉันไม่เข้าใจ
บ้านคุณแม่อยู่ในจุดที่แบบดีมากขึ้นทางด่วนปุ๊บแล้วลงได้เลย
มันไม่ได้เกี่ยว กัน นะมัน เกี่ยวกับการ มันเกี่ยวกับการรับผิดชอบมากกว่า แต่ของเรานี่กระจาย กระจาย
ถ้าอย่างนั้นต้องไปบอกทีมงานก่อนหน้านี้นะคะรถเมย์มาสายนะคะวันนี้

วันนี้พี่เมย์ก็ทานคุณแม่ก็มาก็ทาน วิ่งกันตุ๊
เลยทีเดียวนะคะพอดีวันนี้นิดหนึ่ง
คือเรื่องนี้นะคะมีอยู่ว่าพ่อแม่แทบขาดใจสาเหตุ
เพราะว่ามีรถตู้คันหนึ่งไปจอดทิ้งเอาไว้กลางแจ้ง
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ตากแดดอยู่อย่างนั้นนานนะ
ผลปรากฏว่าในรถตู้มีเด็กอายุสองขวบอยู่ในรถนั้นด้วย
แล้วก็ไม่มีใครรู้คนที่ขับรถตู้ก็แบบคงจะไม่ได้ทันรู้หรือว่าลืม

ผลปรากฏว่าตากแดดอยู่เนี่ยนะประมาณหกชั่วโมง

อยู่ในรถตู้อายุแค่สองขวบตากแดดอยู่หกชั่วโมงเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
เนี่ยนะเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะมันมาจากเหตุการณ์ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดศรีมาราม
จังหวัดนครศรีธรรมราชมันจะเป็นรถตู้ไว้สำหรับรับส่งเด็กนักเรียนนี่แหละค่ะ
ค่ะเหตุการณ์แบบนี้ เกิดบ่อยมากจริงๆนะ นะครับเหตุการณ์แบบนี้นะ ใช่
นะและเด็กก็คงนั่งหลับไหมหรืออะไรไม่แน่ใจ
ตอนนี้นักเรียนเคาะร้ายเนี่ยที่ติดอยู่ในรถตู้เนี่ยก็คือชื่อว่าเด็กชายธนกฤษยอดมณีหรือว่าน้องกองบินนี่แหละนะฮะ
ก็ส่งผลให้เชื่อไหมว่าหกชั่วโมงมีอาการโคม่าได้
จริงค่ะตับและไตเริ่มไม่ทำงาน
สมองก็บวมอยู่ในภาวะวิกฤตแพทย์แล้วก็พยาบาลเนี่ยต้องคอยดูแลอาการอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียว ค่ะ
ด้านนางสาวสุวพัฒน์ชัยธรรมอายุ๒๖ปีซึ่งเป็นแม่เนี่ยนะคะของเด็กกองบินเนี่ยเขาก็มาเปิดเผยว่าในวันที่๑๑สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงเช้าเนี่ยเขาก็ส่งลูกเนี่ยเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะให้ขึ้นรถตู้เนี่ยของศูนย์เด็กเล็กเนี่ยตามปกติเนี่ยที่หน้าบ้านเพื่อจะให้ไปโรงเรียนค่ะนะฮะ
แต่ว่ามันเหมือนมีลางอะไรบางอย่างไม่รู้นะแม่สุวพัฒน์เนี่ยเขาก็บอกว่าปกติลูกเนี่ยก็นั่งข้างหน้านะ แต่วันนั้นน่ะถูกสั่งให้ไปนั่งข้างหลัง แต่ว่าในช่วงบ่ายโมงกว่าครูก็ได้ส่งภาพเนี่ยนะคะในห้องเนี่ยมาให้ อืม อืม
แต่ว่า ครูก็จะส่ง ค่ะเพราะเดี๋ยวนี้คุณครูจะชอบส่งรายงานผ่านไลน์ผู้ปกครอง เออว่านี่นะลูกอยู่นี่อะไรนะว่าไปแต่ผลปรากฏว่าไม่เห็นลูก
ก็เลยถามครูค่ะ น้องกองบินไปไหนคะ ครูตอบว่าอ้าว ไม่ได้มาโรงเรียนเหรอคะ ต่างคนต่างไม่รู้ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้รีบตามไปที่โรงเรียนเลยนะตัวแม่แม่เองก็วิ่งไปตามที่โรงเรียนนะจนทราบว่า อ้าวตายได้นำตัวเนี่ยนะคะลูกลูกเนี่ยลูกชายเนี่ยไปส่งที่โรงพยาบาลแล้วเรียบร้อย แม่ก็เลยตามไปที่โรงพยาบาล

อันนี้อาการเนี่ยแพทย์เนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าอย่างงี้ว่าตับกับไตเนี่ยมันไม่ทำงานซะละไม่ตอบซะน้องเพราะว่าหมอบอกว่าเนี่ยยังไงเนี่ยให้ทำใจตั้งแต่วันแรกเลยละกันนะโหขนาดนั้นเลยวันนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นการส่งลูกเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยนะเวลาเขาส่งลูกกันก็จะมีการจูบลากันเป็นครั้
แบบนี้เป็นครั้งสุดท้ายจริงๆอะนึกออกป่ะ เออดังนั้นเนี่ยนะคะไอ้รถ สองแถวเนี่ยมันก็พอที่จะเห็นว่าถ้าสมมุติว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะใช้รถสองแถวใช่ ไหม มันก็จะพอเห็นว่า เด็กเนี่ยมัน จะโล่งใช่ไหม ลงมาหมดไหม ลงมาครบกันไหม หรืออย่างเงี้ยแต่ตอนนี้พอมันกลายเป็นรถตู้เนี่ยพอไปอืม ใช่ ค่ะเพราะมันโล่งอืมอืมค่ะ อยู่ด้านหลังเนี่ยบางทีมันเกิดการ
ณีเนี่ยนะคะก็ออกมาพูดอย่างนี้เลยนะคะก็มีการได้มอบเงินช่วยเหลือครอบครัวนะเอาไว้เบื้องต้นก่อน ตอนนี้เด็กเนี่ยมันยังอยู่อาการทรงสุดๆกันอยู่ทรงๆสุดๆอยู่
แต่ว่าในส่วนของการดำเนินคดีเนี่ย
ต้องรอให้ผู้ปกครองเข้ามาแจ้งความร้องทุกข์อีกครั้งหนึ่ง
เพื่อที่เจ้าหน้าที่ก็จะได้เริ่มกระบวนการสอบสวนผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเลย
ทั้งผู้ควบคุมขับรถคนดูแลรถครูประจำรถ
แล้วก็ครูที่เกี่ยวข้องซึ่งอาจจะต้องเข้าข่ายการกระทำโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายอย่างสาหัส

พอถึงโรงเรียน ทุกคนก็จะต้องลง
ตอนนี้เนี่ยเด็กคนนี้เนี่ยก็ไม่ได้ลง
เป็นไป ได้ว่า เขาอาจจะหลับ พอหลับเสร็จ เพราะว่าอยู่หลังสุดสลับ
ถ้าอยู่ด้านหลังด้วยนะคะมันก็เป็นมันก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่

เพราะว่าหนูว่าคนขับเนี่ยพอขับจอดถึงหน้าโรงเรียนแล้วเนี่ยน่าจะเปิดประตูแล้วลงไปเปิดประตูรถตู้ให้เด็กลง
คือเขาจะต้องเดินเข้ามาตรวจสอบบนรถอีกครั้งหนึ่งถูกไหมคะ
จะมาบอกบอกว่าครูที่เป็นครูประจำชั้นหรืออะไรเนี่ย

เพราะว่าก็คิดว่าเด็กชายกองบินเนี่ยคงหยุดเรียนในวันนี้
อันนั้นคือเป็นเป็นใน ดังนั้นครูประจำชั้นน่าจะรออยู่ในห้อง
ใช่แต่ว่าจริงปกติตามโรงเรียนนะ
ก็จะมีคุณครูที่อยู่เวรประจำหน้าประตูโรงเรียน

ส่วนมากน่าจะแค่รับแล้วก็คงไม่ได้เข้าไปดูที่ ก็ไม่ได้เข้าไป

ออกบ้างจะเป็นรถตู้ก็บ่อย เพราะว่าพ่อแม่ก็คิดว่าส่งที่ลูก รถตู้นักเรียนเนี่ย
แล้วก็ยังดีนะที่โรงเรียนเขายังแบบว่ารับผิดชอบ

คืออากาศหายใจในรถอาจจะไม่มีออกซิเจน

ไม่มีคนผ่านไปตรงนั้นบ้างเลยนะ
เพราะเด็กเนี่ยยังไงเนี่ยมันก็จะต้องแบบ

อาจจะไปจอดในที่เก็บรถหรืออะไรที่อยู่ไกลจากตัวอาคาร

แม่มันอธิบายยากจริงอะนะคะ
จากกรณีของพระครูประหลัดวิชาญ
เจ้าอาวาสวัดโคสุภราชจังหวัดอ่างทอง

ที่ตั้งอยู่บริเวณข้างโบสถ์นะคะเพื่อที่จะเรียกร้องความเป็นธรรม
หลังจากถูกร้องเรียนถึงสี่วาระต้องโทษละเมิดจริยาพระสังคาธิการ
แล้วก็ได้แจ้งทางญาติโยมว่าจะใช้ชีวิตอยู่ภายในกรงสุนัข
แต่จะออกมาปฏิบัติกิจของสงฆ์ในการออกรับบินทบาทในตอนเช้า
จะทำไปจนกว่าจะได้รับความเป็นธรรมเลยนะคะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะพระครูประหลัดวิชาญก็ได้ออกจากกรงที่ขังตนเอง
เพื่อทำวัดเช้าพร้อมกับออกบินทบาทญาติโยม
ก่อนจะกลับเข้าไปฉันเช้าภายในกรงขังอีกเหมือนเดิมนะคะ
ขณะที่ทำการร้องเรียน ก็เปิดเผยบอกว่า
เรื่องที่ทางวัดเปิดธรรมะเสียงดังสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านมีมานานแล้ว
ซึ่งเมื่อก่อนเจ้าอาวาสจะเปิดเสียงธรรมะตั้งแต่เวลาตีห้าจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาของทุกวัน
ชาวบ้านหลายหมู่บ้านได้รับความเดือดร้อน
เด็กนักเรียนก็ต้องย้ายจากโรงเรียน
จึงได้รวมตัวกันไปร้องเรียนต่อเจ้าคณะอำเภอ
ให้ตรวจสอบแล้วก็ลงมาดำเนินการก่อนจะมีคำสั่งลงโทษ

แล้วก็อยากจะให้ตรวจสอบการโค้นต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ในวัดจำนวนมากว่า
มีการขออนุญาตถูกต้องหรือไม่นะคะ
ก็กล่าวบอกว่า เรื่องพระที่เข้าไปอยู่ภายในกรงสุนัขเนี่ยตอนนี้เจ้าคณะทราบเรื่องแล้วนะคะ
พร้อมทำหนังสือถึงเจ้าคณะอำเภอในการสั่งการถึงพระครูประหลัดวิชาญให้เลิกกระทำพฤติกรรมดังกล่าว
หากปัญหาใดไม่ได้รับความยุติธรรมก็ให้ทำหนังสือยื่นตามกฎหมายของสงฆ์ต่อไป
หากยังดื้อไม่ยอมออกมาเนี่ยก็จะลงโทษขั้นเด็ดขาดและ ทั้งนี้นายปริญญาเขมชิตในอำเภอเมืองอ่างทองก็กล่าวว่าที่ผ่านมาบริเวณวัดคลองวัว ค่ะ
หรือว่าวัดโคสุภราชเนี่ย ชาวบ้านทั้งสองฝ่ายได้มีการขัดแย้งเรื่องภายในวัดกันมานานละ
ล่าสุดมีประเด็นเรื่องของการร้องเรียนเปิดเครื่องเสียงดังรบกวนชาวบ้านอีกครั้งหนึ่งจึงเกิดปัญหาบานปลายขึ้นมา
ซึ่งทางอำเภอเนี่ยทราบปัญหาแล้วก็ได้ร่วมมือกับทางผู้นำท้องถิ่นถึงการแก้ปัญหาดังกล่าวนะคะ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
จากได้รับหนังสือจากเจ้าคณะตำบลมหาดไทยเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมดังกล่าวค่ะ พระครูประหลัดวิชาญก็บอกว่าเรื่องร้องเรียนดังกล่าวเนี่ยเขาเชื่อว่ามาจากกลุ่มคนที่ไม่ได้รักวัด จึงมีความคิดเห็นที่ต่างออกไป ซึ่งคนในกลุ่มน้อย อันนี้อันนี้เป็นคนกลุ่มน้อยที่รู้สึกแบบนี้นะคะ เพราะว่ากลุ่มส่วนใหญ่เกือบห้าร้อยคนเนี่ยเขาค่ะ อืม ก็ได้ส่งหนังสือมาที่วัดสนับสนุนให้เปิดธรรมะต่อไป ส่วนเรื่องที่มองว่ากลุ่ม

อย่างที่บ้านหนูต่าง จังหวัดเนี่ยก็จะมีการเปิด อะ ซึ่งจากอย่างวัดบางวัดที่แบบคล้ายๆว่ามีคนไปทุกวันเนี่ย เขาก็จะเปิดคล้ายๆเป็นวัดที่แบบทุกคนไปปฏิบัติธรรมเนี่ยก็จะ เปิด เปิด แต่ก็ คือก็จะมีจังหวะบางพักบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีการพูดเสียงตามสายของประกาศข่าวสารจากผู้ใหญ่ บ้านหรืออย่างเงี้ย หอืม มีเสียงตาม สายด้วยไหม อืมค่ะ อืม อ่า อ่า พักอืมอื มอืมอืมอืมรือจะมี เพลงแบบเพลงอ่าลูกทุ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยในการ ประกาศแต่ก็จะไม่เปิดทั้งวันคุณแม่เพราะว่า ทั้งวันก็หนึ่ง อะ ใช่ค่ะ อืมเออใช่ก็ ก็หนึ่งทั้งวันมันก็กระไรอยู่อะนะ
ก็ บางที เพลงแบบบางทีการสื่อสารเอาบางทีนะเวลาเปิดเสียงตามสายคุยกันในบ้านไม่ค่อยรู้เรื่อง นะคะ มันต้องแบบตะโกนกันนะจนแบบ พักแป๊บนึงแต่เราเข้าใจแล้วถ้าเกิดหนึ่งชั่วโมงสอง มันก็ กวนไปหมด ไม่ ได้ยินเสียงกันเลยเนาะ
ชั่วโมงเนี่ยโอเค แต่ถ้าเกิดทั้งวันก็ แต่ถ้าเกิดเปิดภายในแบบเครื่องเสียงตามสายของวัดนั้นโอเคนะ แต่หนูคิดว่าน่าจะเป็นภายในวัดหรือเปล่า อันนี้ อาจจะรบกวนบางคน อืม ใช่แต่ว่าเสียงอาจจะแบบว่า บ้านรอบด้านแต่อย่างที่บอกไปอย่างที่พระครูบอกไปว่า เล็ดลอดออกมา
บางทีอาจจะไม่ได้เป็นเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่าอาจจะเป็นความขัดแย้งของคนกลุ่มเล็ก
เพราะส่วนใหญ่คนที่แบบส่วนรวมที่อยู่กันห้าร้อยกว่าคนก็คือเขาก็ปฏิบัติกันแบบนี้มาอยู่นานแล้ว แต่ก็บอก
แต่ท่านก็ยืนยันว่าภายในวัดไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะส่วนมากก็จะมีอะ อืมนี่ไง
เช่นว่ามีปัญหาในวัดมีแบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่าคนนี้อยู่กับพระคนนี้ไก่วัดอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมท่านต้องเข้าไปอยู่ในกรงสุนัข ท่านก็เรียกร้องท่านรู้สึกว่า ก็เหมือนคล้ายกับว่าถ้า
ถ้าเกิดโดนร้องเรียนอาจจะงั้นก็ไปอยู่ในโรงดีกว่า
ถูกร้องเรียนมาอยู่สี่วาระด้วยกันไงก็คือมีหลายอย่างท่านก็อาจจะรู้สึกว่าเออแบบเรียกร้องความเป็นธรรมในส่วนของท่าน
แต่ในที่สุดก็ออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้วค่ะ

ด้วยไง ง่ายที่สุดเนี่ยนะก็ครึ่งครึ่ง นะถ้าถ้าเอาตามธรรมะในทางสายกลาง
เหมือนอย่างเวลาเราอยู่ใกล้กับ ที่เขาละหมาด

อะไรอย่างนี้สักอย่างใช่ไหมเราก็จะได้ยินอย่างนี้
ซึ่งก็แบบว่าก็ไม่ได้รบกวน
แล้วฉันก็เป็นสิ่งที่ดีนะเหมือนกับได้ยินเสียงนะพาขึ้นสวรรค์

ซึ่งมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นมันเป็นความเป็นอยู่ของคนไทย
ซึ่งอยู่อย่างนี้มันน้ำนมนานแล้ว
ต้องพึ่งพากันก็วัดโรงเรียนหมู่บ้านก็จะอยู่
เอางี้ ดีกว่า ฉัน ขอพูดเลยนะ ระแวกเดียวกันตลาด เนาะ
เป็นประเทศที่มีวัดเยอะที่สุดนะก็คือบ้านเราเนี่ย
ติดติดติดกันเงี้ยมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว

พระครึ่งนะ คารวาสครึ่งนะ
ก็ให้เป็นเวลาเวลาเนี่ยนะก็น่าจะดี ด้วย

แล้วเพราะเสียงมาแล้วเอางี้ก่อนก่อนก่อนหกโมงใช่ว่าต้องตื่น
เสียงไก่ ขันแล้วด้วย ไก่ก็มาขันแล้ว ใช่ค่ะอ่า
ก็จะมีโลโลโลโลแต่เช้า ใช่หัวโล

คือหนูก็ไม่เข้าใจเกิดอะไรขึ้น

คือมันติดอยู่แล้วค่ะ

ช่วงนี้ก็จะมีการของการประชาสัมพันธ์ให้

เพราะหน้าฝนยุงลายน้ำขังเยอะ

กรรมโควิดต่างเรื่องเกี่ยวกับมาตรการใส่หน้ากงหน้ากากเจลแอลกอฮอล
อยู่ตามไหล่เขาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็ได้ยินเสียงแล้วพอเปิด

ฉันบอกเลยนะไม่ว่าจะขายข้าวหลามขายข้าวโพดขายอะไรก็แล้วแต่
นางก็จะแบบว่าขายเป็นแถบเลย
มีขายหนูนาด้วยเนาะ ติด ใช่
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยนะเธอลองคิดดูสิ
รถมันก็จะวิ่งผ่านนะ คนที่แบบว่าอยากจะกินก็คือจ ค่ะ
แล้วก็ซื้อนะด้วยความตั้งใจแต่บางทีมันก็จะวิ่งผ่านมันก็คือเป็นการทำ
ดานะเราก็ไม่ได้มีแบบว่าขายอะไรแบบว่าให้เราดูตื่นเต้น ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้อยากจะกินเราก็คือผ่าน ใช่ แต่แต่สังเกตดูเวลาเราขับรถไปตามข้างทาง

คือมันมันจะไม่ตัดสินใจได้สักทีว่าจะเอาร้านไหนเพราะมันเยอะมันเยอะ
จนสุดท้ายเดี๋ยวนี้ที่เหนือคุณแม่เวลาไปถึงร้านสุดท้าย

สมมุติว่าวิ่งไปทางนี้นะที่อะไรนะ
ที่แถวสระบุรีเลยก็ขายข้าวโพดใช่ไหม

ไม่มีนะ นางมีฝั่งเดียว ใช่
ดังนั้นแต่ละร้านต้องมีกลมเคล็ดลับในการ
คือจริงแล้วเนี่ยนะนี่อันนี้เขาอยู่สระบุรีหล่มศักดิ์นะ
นี่นางเต้นจ้า จ้าตึงจ้ะตึงตึงจ้ะ โอ้

มีเพลงไหม หรือหรือหรือฟังอันนี้ไงมีเพลงมีเพลง คุณแม่
คนเลิศนะค่อยโยกไม่ค่อยโยกแรงกว่านี้ไม่ได้นะ

น้องครีม น้องครีม
เมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่ได้ทำอย่างนี้นะ
ท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็มีแวะซื้อบ้างไม่แวะซื้อบ้างอะไร

แต่ตอนนี้นางเวลาไปขายทุกวัน

ไม่ตอนแรกนางก็ไม่ได้เต้นนะนางก็ง่วง
มันบางทีไม่มีคนซื้อนางก็นั่งง่วง

นางเปิดเพลงนี้ให้แก้ง่วง
เวลามันขยับตัวให้เข้าจังหวะไปไปมา
ซึ่งพอคนเห็นเนี่ยคนก็มักชอบ
เธอนึกออกไหม เออคนเอ้ย ดูดีอะก็มีคน จอดแวะซื้อ ค่ะ มีรถจอดมีรถ
ทันที แม่เต้นขนาดนี้ถ้าเกิดไปจอดซื้อก็
พอหลังนี่เห็นว่าแบบว่าเป็นเรื่องดีในการขาย

เต้นกันเป็นเรื่องเป็นราวอย่างที่ เห็นนี่แหละน่ารัก

ถึงแม้จะหยิบแล้วมีคนซื้อแล้วค่ะ

เต้นให้ดูไปเรื่อย
จริงแล้วก็เป็นที่สะดุดตานะของผู้ซื้อนะ
เป็นการขายที่ดีนะฉันจะบอกให้

ไปเลยไปไปไปแม่บอก มาอีกแล้วน่า
ค่ะซื้ออะไรละกะลาแบบ เออคุณแม่หนูความคิดดีนะคะช่วงนี้คุณยาย
กำลังขายห่อหมกอยู่คุณแม่ก็ต้องไปเต้นแบบนี้บ้าง

ไม่คุณยายนั่งอยู่เฉยแต่คุณแม่ต้องเต้นเพราะคุณแม่ต้องเป็นลูกกระตันยู

การแกเออ จะไป อ่า น่าจะไปเต้นใช่ไหมมา

ใช่ค่ะ
คุณแม่ก็เต้นไปแล้วก็คุณยายก็ขายไป

เขาบอกรสดั้งเดิมบอกว่ารสอร่อย

ช่วงหน้าหลายคนบอกว่ารอมากเลย

แล้วก็ช่วยกันรอลุ้นนอกจากรอลุ้นตัวเลขแล้วคะ
รอลุ้นว่าพี่หนุ่มจะมาทัน

เพราะว่าเมื่อกี้น้องแองจี้ตั้งใจเลยว่าเดี๋ยวช่วงเบรกสองเนี่ยช่วงที่แบบว่าตัวเลขมหัศจรรย์ทั่วโลกทั่วประเทศเนี่ย
กะว่าต้องนั่งวิเคราะห์สักหน่อย ต้องวิเคราะห์
ตอนนี้ก็ต้องมานั่งอ่านข่าวเลยลืมวิเคราะห์เลยค่ะว่าเลขอะไรจะมา
อุ๊ยไม่ได้นะคะเดี๋ยววิเคราะห์กันช่วงเบรกแป๊บหนึ่งค่ะ

ถูกต้องไปเริ่มกันที่เพชรชบูรณ์กันก่อน
ชรบูรณ์ต่อจากข้าวหลามเพชรบูรณ์ก็มาต่อที่
บอกว่าอันนี้ อยากกินมะขามมาพูดถึง
เขาบอกว่ามาแน่ชาวเพชรชบูรณ์
แห่ขอเลขเด็ดตะเคียนกลางทุ่งนา
เคียนทำไมตะเคียนมีเยอะจังเลยอยากถาม
บอกว่างวดที่แล้วถูกกันมาหลายรายแล้วไง
ดังนั้นลองมาดูซิว่างวดนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
วันนี้ ผู้สื่อข่าวก็ได้รับแจ้งว่ามีชาวบ้านตำบลนาป่าจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวนหนึ่งนะคะ นั้น
เดินทางไปทำพิธีขอเลขเด็ดกับต้นตะเคียน ที่ขุดพบในสระน้ำกลางทุ่งนาท้ายหมู่บ้านค่ะ
หลังจากงวดที่ผ่านมาเนี่ยมีชาวบ้านไปขอโชคลาภแล้วก็โชคดีถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวแบบหลายคนไง

อันนี้เลยต้องจริงจังก็เลยเดินทางไปตรวจสอบกันซะหน่อยค่ะ
พบว่าชาวบ้านจำนวนนึงกำลังประกอบพิธีเส้นไหว้ต้นตะเคียนขนาดยาวประมาณแปดเมตร
ได้ประกอบพิธีประมาณสามสิบนาที
หลังจากนั้นชาวบ้านต่างไปดูอ่างน้ำมนต์ที่ใช้ประกอบพิธีค่ะ
เพื่อจะดูเลขเด็ดว่าเอ๊ะมันเป็นเลขอะไรนะคะ
ส่วนมากก็จะเห็นเป็นเลขคล้ายกันก็คือเลขหนึ่ง

เพ่งตรงจุดที่โรยแล้วก็ทาแป้งไว้บริเวณกลางลำต้นค่ะ
โดยเลขที่เห็นก็มีต่างกันออกไปอีก
มีห้าสองห้า สามหนึ่งศูนย์ สองแปดเจ็ด ต่างๆนานากันไป โรยแป้ง
สำหรับต้นตะเคียนดังกล่าวเนี่ย นี่ไงหนึ่ง

เขามีหลายเลขอยู่เขาบอกว่าเจ้าของที่นาเนี่ยเขาไปขุดพบ
หลังจากว่าจ้างรถแบ็คโฮลมาขุดสระเพื่อจะกักเก็บน้ำนั่นแหละค่ะ
จึงได้นำมาวางไว้ข้างกับสระน้ำ
โดยชาวบ้านที่ทราบข่าวเนี่ยก็ได้เชิญร่างทรงเดินทางมาประทับ
ซึ่งที่ผ่านมานั้นชาวบ้านมาขอโชคลาภเพื่อนำไปเสี่ยงโชค
แล้วก็หากโชคดีในงวดนี้
ก็จะอันเชิญต้นตะเคียนไปไว้ที่วัดสามสวนต่อไปด้วยนั่นเองนะคะ
เรียกว่าเอาค่อยเป็นค่อยไป

รอดูซิว่างวดนี้จะเป็นยังไงถ้าเกิดถูกต่อต่อกัน
โอ้โหเราก็จะมีการอัญเชิญเลยนะคะ

เพราะในอ่างเขาบอกกันเห็นต่างกันไปบางทีบอกมีหนึ่ง

มีเลขศูนย์ก็มีเลขเก้าก็มี

นี่หนึ่งเห็นชัดมาก

เหรอ อุ๊ยหนึ่งศูนย์ศูนย์เลยเหรอคุณแม่
ครั้งที่แล้วงวดก่อนบอกเลขท้ายสามตัว

นี่ไง มีเลขเก้าด้วย

นู้นเนี่ยเจ็ดห้าศูนย์เนี่ย เนี่ยมีเจ็ดห้าศูนย์ เป๊ะเลยอะแบบ

คิดว่าพี่หนุ่มยังหล่ออยู่ส่งเสียงมาทางไลน์แล้วก็ทางโซเชียลหน่อยค่ะ
วันนี้ก็แต่งตัววัย รุ่นเสริมความมั่นใจพี่หนุ่มหน่อย
ติดฝน ตกคือ พี่หนุ่มมาจากฝั่งนั้นทุกครั้งเลยนะ

ติดอยู่หน้าที่ตึกช้าง

ที่สำคัญที่สุดคือติดอยู่บนสะพาน

พอลงมาปุ๊บก็หาได้ก็โดดขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ลุยฝนมา

เอ้าไปข่าวนี้นะครับ
แห่บูชาแมงสี่หูห้าตา

คือเขาบอกว่าตามตำนานล้านนาเนี่ยก็คือมีการถวายถ่านไฟแดงด้วยนะครับ

เนี่ยนะฮะชาวบ้านทั้งในแล้วก็นอกพื้นที่ที่จังหวัดพยาวนะครับ
ต่างพากันนำดอกไม้ทูบเทียนเข้ามาบูชา

เจ้าแม่จันเทวีวิรสตรีนะฮะ

นะฮะลำตัวยาวประมาณหนึ่งเมตรนะครับ เนี่ยนะฮะซึ่งอยู่ที่วัดป่าศักดิ์คำ
เพื่อขอโชคลาภหลังจากที่ได้พากันนำเอาผ้าป่าสามัคคีเนี่ย
ถวายให้กับทางวัดนะครับทั้งนี้นะฮะทางชาวบ้านเนี่ยก็ได้เลขเด็ด
มีทั้งเลขยอดจำนวนเงินผ้าป่าสามัคคีนะครับที่นำมาทอดถวายวัดจำนวนทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
สามหมื่นเจ็ดพันกับสี่สิบสามบาท รวมกับเลขที่ได้จากการบูชาไฟกับแมงสี่หูห้าตาก็คือ
ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า ศูนย์ สอง ห้า เก้า แล้วก็สามเจ็ด
มาจากไหนก็ไม่รู้เยอะแยะ ซึ่งจากการสังเกตบรรยากาศภายในวัดก็พบว่ามีชาวบ้านทั้งชายและหญิงเนี่ยไปกราบไหว้จำนวนมากนะครับ เออ นั่นน่ะสิ
ก็เชื่อกันนะฮะว่าน่าจะเป็นวันที่ดีทางด้านพระครูภัยศาลพนารักษ์นะฮะ
ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าศักดิ์คำก็เปิดเผยนะครับว่า
แมงสี่หูห้าตาเนี่ยตามความเชื่อของชาวล้านนาแล้วมีความเชื่อนะครับว่า
เป็นพระอินทร์เนี่ยแปลงกายลงมาจากสวรรค์
เพื่อจะมาช่วยเหลือคนยากไร้นะฮะ
เมื่อใครบูชาด้วยถ่านไฟแดงก็

ซึ่งการขอโชคลาภเนี่ยต้องถวายถ่านไฟแดง
เพราะตามตำนานนั้นมีความเชื่อนะครับว่า
แมงสี่หูห้าตาเนี่ยจะกินถ่านไฟแล้วก็ถ่ายออกมาเป็นทอง
ตาห้า เนี่ยนะครับ ก็ แมงเหรอเหมือนแมว เขาเรียกเป็นแบบชื่อนี้ค่ะแมงสี่หู แต่จริงๆดูเหมือนแมวเนาะ แมง
แมวครับก็เป็นความเชื่อแล้วก็ความศรัทธานะฮะ
ของที่ชาวบ้านเขา เป็นตาม โอเค

คุณระดาบอกว่าอ๋อทันช่วงไหนไปทันมา
มาทันช่วงเลขเด็ดพอดีเลยนะคะ น่ารักที่สุดค่ะ

ฝนไม่สามารถทำอะไรคุณหนุ่มได้เลยค่ะยังหล่ออยู่เลยค่ะ
นี่ไงใครก็ชื่นชมนะคะ
ของฉันนี่นะมีคนถูกกันสี่งวดติดกันเลย

เพราะเขาบอกว่าที่นั่นเนี่ยนะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมากราบไหว้เยอะมาก
หลวงพ่อศิลาพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่วัดทุ่งเสลี่ยม
ซึ่งก็เป็นที่ศรัทธามากนะของคนจำนวนเยอะเลยทีเดียว
หลังจากกราบไหว้เสร็จปั๊บเนี่ยนะเขาก็มีการได้เดินชมภาพแบบว่า

เพราะว่าที่วัดนี้ก็จะมีภาพจิตกรรมฝาผนังอยู่นะ
แล้วก็เสาในศาลาเฉลิมพระเกียรติเนี่ยครองราชครบ หกสิบ ปี

เนื่องจากก่อนหน้านี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวตาดี

เนี่ยแต่เห็นเป็นตัวเลขอยู่ในภาพนั้นนะ

อย่างที่คุณไพรินเขาบอกว่าเนี่ยนะ
เขาเคยเอาพวงมาลัยไปไหว้เอาใบสีไปไหว้เนี่ยนะแล้วก็ขอพรจากหลวงพ่อศิลาเนี่ยนะ
ภายในมนตบอันนี้แหละค่ะผลปรากฏว่าเนี่ยไหว้ไปไหว้มานู่นนี่นั่น
แล้วก็ยังมีพระพุทธชินราชจำลองอยู่ในอยู่ในสารานี้ด้วย
เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาก็เหลือไปเห็นเนี่ยคือมันเป็นเรือใบที่เป็นของ
นั่นแหละค่ะอยู่ในอยู่ในนั้นด้วยมันก็คือแบบว่าวาดรูปเรือใบกับเครื่องบินของท่านนะเนาะ
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเขาก็เอาเลขนี้นะ ไปซื้อผลปรากฏว่าถูกติดกันเลยทั้งหมดสามงวดเลยค่ะคุณค่ะคุณ
ก็หวังว่าหลวงพ่อศิลาคงจะแบบว่าโดนบันดาลให้ได้
นี่เขาบอกมีอีกนะมีแถวแถวนั้นเนี่ยนะตรงสี่แยกเนี่ยนะตลาดทุ่งเสลี่ยมเนี่ยหน้าธนาคารกรุงเทพเนี่ย
เขาจะมีธนาคารอะไรนะธกสอย่างนี้ใช่ไหมก็ต่างมีพวกนักเสี่ยงโชคเนี่ยก็ไป
เขาก็ไปซื้อเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเลขเขาเด็ดมากเขาบอกนะมันมีเลขเจ็ดสอง
ซึ่งเป็นเลขที่แบบว่าซื้อกันเกลี้ยงแผงกันเลยทีเดียว
แล้วก็อันนี้ดิฉันไม่ได้หมายว่าจะมาบอกว่าเลขที่ควรเราจะต้องไปซื้อนะ
แต่เพียงนี้เขาบอกมาว่าอย่างนั้นนะฉันก็อ่านไปตามนั้นแหละ นะคะ
เพราะว่าเราไม่ต้องหลงงมงายอะไรมากเรื่องแบบนี้
มีเลขใหม่อีกนะเลขห้าศูนย์ก็มีห้าหนึ่งเจ็ดก็มี
ซึ่งเป็นเลขที่ต้องขอบอกอย่างนี้เลยนะว่า
หมดแผงแต่ว่าในกรุงเทพนะยังยังมีอยู่ไหม

บางทีแบบอู้คนก็ตามหาเลขเนอะ เออ

อ้าวไปดูอีกคลิปหนึ่งที่เขาแชร์กันเยอะมากเลยนะครับ

ขับปาดหน้าขึ้นมาปรากฏว่ามีอะไรลอยมาจากท้ายรถกระบะ

นี่นะฮะเป็นรถเก่งเขาขับอยู่ดีอย่างนี้
ตามถนนปรากฏว่าเดี๋ยวดูนะฮะมาแล้ว
แล้วแบบนี้ขับด้วยความเร็ว
แล้วปลิวมา แบบนี้นะฮะ ตายโต๊ะคุณพระ

นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่รถกระบะเขา ขับแซงขึ้นไปทางด้าน ขวานี่ อันตราย มากเลย
จากนั้นมีโต๊ะเหล็กปลิวออกมา
แทกพื้นแล้วก็เด็นไปชนหน้ารถของฝั่งคนขับของคู่กรณีเขา
ซึ่งก็คือคนที่มีกล้องติดหน้ารถคันนี้เนี่ยนะฮะ
เจ้าของโพสต์นี่ก็คือคุณจีรศักดิ์ภูมิฐาน
อายุ สามสิบเก้า ปีครับเป็นชาวจังหวัดชายภูมิ
เขาบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยไปเกิดขึ้นบนถนนสายขอนแก่นมัจคีรีนะฮะ
ช่วงทางขาเข้าอบตสวนหม่อม

เพื่อเดินทางกลับบ้านพักปรากฏมันมีรถกระบะทะเบียนนะฮะ
พพึ่งลอลิงสี่แปดสองเก้าไม่ทราบหมวดจังหวัดนะฮะ
แซงขึ้นมาอย่างรวดเร็วจากนั้นมีโต๊ะที่อยู่ท้ายรถนั้นปลิวลงมา
แล้วก็กระแทกนะฮะที่ตรงบริเวณกระจังตรงที่มีไฟตัดหมอกของเขาเนี่ยพังนะครับ
เขาบอกตอนที่เห็นโต๊ะปลิวมานะตกใจมากนะพยายามควบคุมสติ
นะครับเบื้องต้นต้องการให้ทางเจ้าของรถกระบะคันนี้มารับผิดชอบหน่อย
เนื่องจากมันเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายนะแล้วก็โชคดีมากครับที่ตกมากระแทกรถไม่ตกมาชนกระจกรถด้านหน้าของเขา
ไม่งั้นเนี่ยมันก็อาจจะ พลิกคว่ำหรืออาจจะไปมีเหตุอย่างอื่นที่มันรุนแรงมากกว่านี้ก็ได้นะฮะ แน่นอนเลย
ตอนนี้เขาไปแจ้งความเรียบร้อยครับที่สพมัจจคีรี เนี่ยนะฮะ ก็คือจริง ๆ แล้วถ้าเกิดจะบรรทุกแบบนี้เนี่ยต้องผูกเชือกเอาไว้ให้ดี
แล้วก็ไม่ต้องขับเร็วนะฮะนี่คือขับเร็วแบบโอ้โหแซงขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็
ก็ปลิวอะนะ ไม่ได้หรอก อย่าประมาท ถูกต้อง บางจังหวะเนาะ ลมด้วยอะไรด้วย
เรียกว่ามีการคุมเข้มหนักมากทีเดียว
ของคุณเจนนี่กับลิลลี่
ก็ต้องคุมเข้มหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเกิดเรื่อง
เพราะว่ากลัวแบบว่าคนที่เขาไม่ค่อยพอใจ
เขาจะไปก่อเหตุกันนะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
ไปกันที่สตูนกันบ้างอ่ะนะคะวันนี้เรียกว่าเป็นวันแรกของการเปิดงานฟื้นฟูเศรษฐกิจและงานกาชาติวิถีใหม่
ซึ่งจัดขึ้นบริเวณสนามบินชั่วคราวกองทัพอากาศจังหวัดสตูนนั่นเองนะคะ
ระหว่างวันที่สิบสี่ถึงยี่สิบสามสิงหาคมนี้
โดยวันแรกของงานนี้ต้องบอกเลยว่าเขามีการนำนักร้องชื่อดังเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นคุณเจนนี่ลิลลี่อย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ
ซึ่งนายนโรงประพันธ์ผู้ดูแลการจัดระบบเวทีเก้าอี้คอนเสิร์ตก็เปิดเผยบอกว่า
ทางจังหวัดสตูนแล้วก็สาธารณสุขได้มีการเรียกประชุมใหญ่กันเลยนะคะในส่วนด้านของผู้จัดงานเวที
โดยตนเนี่ยวางมาตรการใช้เก้าอี้นั่งจัดระบบแบบนั่งห่างอันนี้เป็นเก้าอี้นั่งนะคะต้องนั่งกัน
แล้วก็มีการใช้ไม้ไผ่หนึ่งพันกว่าท่อนตัดยาวผูกกับเก้าอี้เอาไว้
ซึ่งแฟนคลับที่เข้ามาชมคอนเสิร์ตจะต้องใส่หน้ากากอนามัยห้ามถอด
ถ้าลุกเต้นต้องเต้นตรงเก้าอี้นั่งหากไม่เชื่อฟังก็จะเชิญออกนอกคอนเสิร์ตทันที
เขาเรียกแฮชแท็กยกค่าย ดี เอ็ม กองทัพบินกองทัพอากาศสนามบินชั่วคราวจังหวัดสตูล
ค่ะก็ ยกแค่เดียวก็คงได้หมดถ้าสดชื่นแล้ว ได้หมด
ไปทั้งไปทั้งค่าย ไปกันหมดได้หมด เพราะเขาก็มีเด็กๆในค่ายเขาอยู่
มันจะมันจะนี่ได้เหรอเพราะว่าทุกครั้งที่เขาก็มีการกันแต่มันก็คนก็ยังเยี่ยวขึ้นเอาไป
ปกติอาจจะไม่มีเก้าอี้รอบนี้นั่ง
ปิดท้ายด้วยก้าวกับเปาไง นี่ไงเห็นไหม นะ ผมเด็ดจริง นะ เห็นนะมี รถ นี่ไง
กับเปล่าติดท้าย รับงานรับไปก่อนหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน สามวันถูกไหมสามวัน ไม่รู้ว่างานกาชาด คือจ่ายจ่ายเงิน

เจนนี่ลิลลี่ ไม่มีมีมีหลายวันสิบสี่ถึงยี่สิบสาม อ๋อแต่เปิดงาน
ปิดงานปิดงานนี้เป็นเปล่ากับก้าว
สิบสามจะเป็น เด็กเก่าในค่าย จริงๆน่าจะเอาแบบวันเดียวกัน
คุณพี่ค่ะ อันนั้นจะคุมกำลำบากนะคะ นะ
ไปอีกเรื่องหนึ่งอุ๊บวิริยะนี่เราเสนอข่าวพี่อุ๊บกันทุกวัน
เมื่อวานนี้ไงไปหาลุงพลใช่ไหมคะทำเอ็มวี

วันนี้ไปเตางอยไปเตางอย
คือแกเป็นแกเป็นคนที่ชอบชื่นชอบการเสี่ยงโชค ค่ะ
แล้วก็มักจะดวงเฮงอยู่บ่อยคุณอุ๊บนะ
ล่าสุดนะอุ๊บอุ๊บเนี่ยเขาก็ไปที่สกลนคร โอ้แต่
ไปไหว้พญาเต่างอยแล้วบอกว่า
เลขที่ชอบในงวดนี้นะอุ๊บชอบนะครับ
สามมันเยอะเกินไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่ทำไม
ตายแล้วอะไรกันนักหนา
ไม่พี่หนักแล้วนะพี่อุ๊บ พี่ชอบเลขเลยดูดิวะ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสองเลขอะ พี่อุ๊บแกถูกบ่อยๆไหม
โอ้โหรถเมย์ซื้อขนาดนี้มันก็อาจต้องมีบ้างแหละ มันกี่เลขอันนั้นน่ะ
ตาเฉลี่ยใช่ไหม อูพี่อูเขาเป็นคนต้องใส่ช้อยแบบนี้ไป สร้อยทองเยอะอยู่นะ
ใครที่ในแฟนเพจเขาคำนวณพี่หนุ่มเขาบอกว่า
ในตัวพี่อุ๊บอะทองเกือบล้านนะที่เขาใส่เนี่ย

คนจะเอาเดินมาข้างแล้วมีดแทงคอแก

กันฮะจริงตลาดตรงราชพร้าวพี่อู๋บอกว่าอ๋อ

นี้เดินลงมาเจอกันใส่ชุดอย่างนี้ไป แต่ครั้งหนึ่งนางเคยเคยใส่ชุดอะไรที่ไปไปเดินเดิน

ลำไยเลย บ้า เห็นลำไยหายทองคำใช่ไหมคะ เออลำไยหายทองคำก็มานะคะคุณ

นะ คุณบ่าวเท่ายังดูอยู่ไหมคะ

ฉันอยากให้คุณดูรูปนี้มากเลยค่ะ

มันไม่เห็นเห็นอะไรเล

ต้องมีคนแคปไปแล้วก็แหวก

เดี๋ยวนี้มันมีโปรแกรมทำให้คมชัด

เปิดเผย มากนะ ตั้งแต่จะ มีครอบครัวเนี่ย คุณ แม่คุณแม่ คุณแม่
คุณแม่เยอะกว่าหนูเยอะนะแหม

คนเขาก็ถอนใจเฉย

วันพีชใช่ไหม อ๋อเป็นทูอ๋อทูเลยเหรอ เป็นทูค่ะ แต่แต่สระว่ายน้ำมันอยู่ในห้องไงปกติเราก็ไม่ได้ออกไป

แม่บอกแม่บอกว่าเบาได้เบาแม่หนูอะบอก

สมุยไงถึงบอกไงว่าสมุยตอนนี้ต้องไปเที่ยวกัน
มีแล้วก็ชุดนี้เราเลือกเองหรือต้องส่งให้ใครสแกนไหม?
เหรอไม่ต้องสิชุดเราสิ
ไม่เราต้องส่งแบบพี่คะแบบนี้ใส่ได้ไหม

อืมเป็นไงเบาเท่าปวดใจไหมล่ะ
เออ ย้ำเข้าไปเนี่ย
ละคนเนี่ย ย้ำ ไม่ ธรรมดาเลยนี่เดี๋ยว

ไม่ลงหรอกชุดว่ายน้ำฉันเขาไม่ให้ลงน้ำ

จะไหลไหมนี่นี่ คุณแม่ไปกับใครรอบนี้
รอบนี้เนี่ยก็คือกวนที่ไปเกาะยาวน้อย

พี่จะไปเกาะยาวน้อยไม่ใช่คุณม้าออนภา
อย่างพี่มันต้องยาวยาวมากหรือยาวน้อย

ยาวใหญ่ คุณแม่ต้องยาวใหญ่ ยาวใหญ่อะไร

ไปไป เราเบรกกัน นะ มองจากดาวอังคารผมก็ยังเห็นความน่ารักของคุณคนึงนิดครับ

ลักษณะเนี่ยนะเหมือนอีเจี๊ยบเรียบด่วนที่ไป

พิมพ์หาไอซ์อภิษดาลักษณะแบบนี้เลยอ่า

เนี่ยหน้าโปรไฟล์เป็นจงรักคนึงนิด

ให้กล้องเขาดูหน่อยกล้อง นี่นี่กล้องเขาเวียนหัวแล้ว กล้องเขาเวียน ว่าภาพแต่สมัยพี่เมย์เล่น

วันหนึ่งเขาต้องตัดใจแหละ
ตัดใจอะไรก็ได้แต่อย่าตัดขาดข่าวใส่ไข่นะคะคุณ
เป็นเรื่องของการฟิตติ้งละครที่คุณโบเมลดาย้ายมาทางช่อง๓
มนรักน้องผักกะแยงโอ้โหเขาบอกว่าเคมีรสมาก
ภาพฟิตติ้งออกมาแค่ปล่อยออกมาก็น่าดูแล้วนะคะ
ทำเอาหลายคนจับตามองไม่น้อยสำหรับคุณโบเมลดา
หลังจากเจ้าตัวเนี่ยตัดสินใจย้ายช่อง
แล้วก็ประเดิมละครเรื่องแรกประกบคู่กับพระเอกซุปตา
อย่างคุณณเดชนคุกิมิยะในละครที่บอกไป
มนรักหนองผักกะแยงของค่ายดูเอ็นเตอร์เทนเมนต์
ของผู้จัดคุณอ๊อฟพงพันธ์และคุณแดงธัญญานะคะ
ล่าสุดเลยก็มีการเปิดเผยภาพการฟิตติ้งเสื้อผ้าหน้าผม
เหล่านักแสดงทั้งหมดเลยก็บอกเลยว่าแค่ภาพฟิตติ้ง
ก็ถูกอกถูกใจแฟนๆนะคะ ดูน่ารักแล้วก็แบบว่าเคมีคู่นี้
ดูแบบเหมาะ มีกลิ่นอายความเป็นลูกอีสานกันด้วย
เรียกว่างานนี้รอม่วนคักนะจ๊ะ เจ้า อ่าอีกคนนึง
อย่างเรื่องนี้แสดงว่าก็ต้องเป็นเรื่องแรกของน้องโบถูกไหมครับ ของน้องโบที่ช่องสาม
ที่มาอยู่ช่องสาม ก็ได้ประกบณเดชน์ ใช่ ถูกค่ะเขาประกบณเดชน์เลย
น้องโบ มนรักน้องผักกะแยง อีกคน ก่อนหน้านี้ที่เขาติดตามกัน
ที่บอกว่าทำไมเรื่องอีกเรื่องหนึ่งงดไปแล้วก็มาเปิด

ไม่ไม่รู้ผมไม่รู้เรื่อง เรื่องไหนแองจี้ ไหน
อันนั้นคือคงต้องรอบทมั้งรู้สึกว่านะ

และเป็นเรื่องในในอดีตด้วยและเป็นสืบสวนแต่อยู่ในอดีต

อันนี้น่ารัก น่าจะน่ารักเรื่องเนี้ย อันนี้น่ารัก

เอาเอม มี่หน่อย เอา ลุกขึ้นมา เป็น ผู้จัดไปแล้วนะเออนี่ เลิศไหม

เอมมี่แม็กซิมไง เป็นผู้จัดละคร ว้าว

ทุนมาจากไหนแล้วก็ลำพังเจ้าตัวก็ยังมีหนี้มีสินอยู่อะไรอย่างนี้

ล่าสุดเนี่ยนะเธอก็ออกตัวในเลยนะคะ

ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีปัญหาจะไป

ให้ดิฉันมาแสดงศักยภาพแบบนี้ค่ะ

กากี เขาอยากจะแบบว่านำเสนอรูปแบบใหม่ของ

ไม่ได้เป็นแบบว่าเป็นคนไม่ดีไปซะหมดนะ

เขาตั้งใจว่าเขาจะถ่ายเมื่อไหร่นะคะ

มีอะไรต่ออะไรนะในเรื่องอะนะ
ไม่รู้แต่ปีสองพันยี่สิบนี่ก็จะเปลี่ยนเป็นอีกแนวหนึ่ง

ขอเป็นตัวแทนผู้หญิงที่ถูกด่าหลายสามี
ส่วนใครที่จะเอาไปเปรียบเทียบกับพี่เปิ้ลไอลีน
เข้าใจ ไม่เขาบอกว่าเมื่อก่อนแนวเซ็กซี่
พวกนี้ เป็นพี่เปิ้ลไอรีนแสดง
ตัวเองมาทีหลังจะถูกเปรียบเทียบหรือเปล่า
เขาบอกว่าเขากับพี่ไอริน

แต่วันนี้ขึ้นมา เป็นผู้จัด แล้ว เออใช่ อุ๊ย ไปดูคลิป นี่นะคะคุณ คุณมาแว็กซิมเนี่ยคุณ อ่าคุณเอมี่คาง แล้ว ก็ทำไมเป็นผู้จัด แค่ นั้นเองเขาไม่ได้เป็นเรื่องกากีกากี นั่นนาง เองก็งง อยู่ฮะ คุณเอมี่
ต้องแซ็ก ซี่แน่นอน ต้อง ไงฮือ ไม่ละครกี่โมงกี่โมง ก็ไม่รู้ไม่รู้รายละเอียดเลยแม่ จากกี่โมงคือฉายช่องไหน

หมดละเวลา สวัสดีครับ ไปดีกว่า